คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ค่ะในซอยลำโพสามสิบเอ็ด
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะมีม้าตัวหนึ่งค่ะ
เป็นม้าเพศเมียอายุสิบหกปีตาข้างซ้ายเนี่ยบอด
้าเหล่านี้มันมีอยู่สักประมาณ๔๕ตัวเจ้าของปล่อยให้เล็มย่าข้าง
แล้วเจ้าวิสตัวเนี้ยมันตกท่อเหมือนกับไปเหยียบบนฝาท่อแล้วแบบ
ฝาท่อแตกร่วงลงไปเลยแบบเนี้ยค่ะ โอ้ตัวเบอร์เรอเลย โอ้โห
ชาวบ้านก็ต้องไปช่วยกันนะคะ หมานี่มันโหนน้ำหนักตัวมันเยอะนะ
ใช่ม้าตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะสีน้ำตาลไหม้เนี่ยนะคะ
ก็กำลังตะเกียกตะกายขึ้นมาเนี่ยคนแถวนั้นเขาช่วยกัน
กู้ภัยไปช่วยนะคะก็มีแบบเนี่ยเอาอุปกรณ์ต่างมาช่วยกันแบบนี้ค่ะ
แบ็คโฮมาขุดดินปากท่อขยายเนี่ยให้มันประกายขึ้น ช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูค่ะว่าเจ้าบิสตัวนี้มันตกลงไปในท่อได้ยังไงนะคะ
คือเจ้าของม้าเขามีม้าอยู่สักห้าตัวได้ค่ะก็ปล่อยให้ไปเล็มย่า
ที่ขึ้นอยู่ตามริมทางทุกเช้านะคะก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
คอกม้าอยู่แถวนั้นแหละค่ะก็ปล่อยให้กินกัน
ปรากฏว่าเจ้าวิสเนี่ยมันวิ่งไปแล้วไปเหยียบฝาท่อ
ฝาท่อมันชำรุดอยู่แล้วเจ้าวิสเป็นม้าแก่แล้ว
อายุสิบหกปีแล้วอะค่ะตาข้างซ้ายบอดข้างหนึ่งด้วย
ตกลงไปท่อนี้ลึกตั้งสามเมตรนะคะ
มันก็ตะกายพยายามตะกายเนี่ยค่ะคนแถวนั้นไปเห็น
ก็แจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็มาช่วยเอารถแบ็คโฮมา
เอารถเครนมาเอาอุปกรณ์เครื่องมือก่อสร้าง
คือเอาทุกอย่างมาที่จะช่วยได้อะค่ะมาสกัดปูนขยายปากท่อ
แล้วก็ใช้สายพานเส้นใหญ่นะคะ คล้องที่เจ้าวิทย์
แล้วก็ใช้รถเครนพยุงขึ้นมานี่จนช่วยมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
โอ้โหเฮ้ยเห็นแล้วเนอะ นะคะ
จากการสอบถามเจ้าของนะฮะเจ้าของของเจ้าวิส
บอกว่าเจ้าวิสมีลักษณะเชื่องไม่ดุร้ายเคยเป็นม้าแข่งชนะมาหลายสนาม
ด้วยความที่เจ้าวิสเนี่ยมันเดินพลาดครับ
เหยียบฝาท่อที่เก่าชำรุดก็เลยตกลงไป
ก็ต้องขอขอบคุณชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยกัน
นำเจ้าวิสขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
ค่ะ คือฝาท่อชำรุดเนี่ยนะคุณเขียนมาสอนลำพังคนเดินไปเหยียบเนี่ยยังร่วงเลย ใช่ โอ้โหลงไปเนี่ยพึบเลยนะ ใช่แล้วมาน้ำหนักเยอะ ค่ะตัวหนัก